ข่าวแรกนี้สำหรับช่วงนี้เราจะเริ่มกันที่เรื่องของเพื่อนบ้าน
ที่จังหวัดนนทบุรีครับผู้หญิงอายุห้าสิบเอ็ดปีคนนี้
เธอบอกเธอเจอเพื่อนบ้านแบบนี้ไม่ไหว
เป็นคุณผู้ชมไหวไหมครับลองดูคลิปฮะ
เนี่ยมาแล้ว ถือมีดด้วยไหม
จะออกมาดีไหมดูก่อน อ๋อนี่ปีนมีดด้วย
อืม อ๋อนี่อ๋อปีนเข้าบ้านเลย อืม

แล้วเดี๋ยวค่อยตอบผมท้ายข่าวก็ได้
ว่าเป็นคุณผู้ชมไหวไหม
จับภาพเหตุการณ์ช่วงใกล้ตีสองครับ
ของวันที่ยี่สิบสี่กันยายนที่ผ่านมา
ขณะที่นางสาวอุทิศจุตาผิวเธออายุห้าสิบ
เป็นเจ้าของบ้านอยู่ในซอยหนึ่งสองสามนะครับ
ซอยร้อยยี่สิบสาม หมู่บ้านพฤกษาสามตะบนพิมลราช
อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีครับ
นอนหลับพักผ่อนอยู่กับสามีในบ้าน
แต่ถูกในเจ้คุณผู้ชมฟังชื่อไม่ผิด

บ้านอยู่ติดกัน ปีนรั้วเข้ามาในบ้าน

ถือมีดปลายแหลมอยู่ในมือด้วยมีอาการตาขวาง

ทีหลังก็อย่ามาโยนอะไรเข้าไปในบ้านเจ๊อีกนะ

ตกใจสิครับนางสาวอุทิศก็ไปบอกกับนายเจ้บอกว่า

แต่ความจริงแล้วในเจ้เนี่ยนะครับ
ที่เป็นคนโยนของใส่บ้านของนางสาวอุทิศ
แล้วทำให้ในเจ้เนี่ยมายืนถือมีดอยู่นะครับ

นอนไม่หลับช่วงหนึ่งหนูก็โกรธเขาไปพักนึง

พอเขามาพูดด้วยก็อดสงสารไม่ได้
ขอข้าวมั่ง ขอเงินซื้อไฟแช็กมั่ง
ตอนนี้อยากให้เจ้าหน้าที่เขาทำยังไง อ่าแบบ อยากให้เจ้าหน้าที่เขามาแบบว่า
ดูไปรักษา มาเอาไปรักษาแล้วก็แบบว่ามาดูแลแบบแบบไม่
ต้องมาให้เขาเดือดร้อนคนในซอยอะค่ะ คือแสดงว่าเดือดร้อนกันหมดเลยในซอย
ไม่ใช่เดือดร้อนคนในซอยหรอกค่ะ พฤกษาสามเนี่ยทั่วเลยค่ะ
เมื่อวานไปตลาดก็เห็นเขาเตะถังขยะ
อยู่ตามตามซอยอะค่ะ อันนี้เห็นเลยค่ะ โอ้ยเตะล้มเลยค่ะ ตามซอย เตะล้มเลย
คุณผู้ชมอย่าเพิ่งตอบตอบผมนะว่าไหวไหมดูพฤติกรรมในเจ้ต่ออีกนิด
เขาเนี่ยแอบเจาะรูห้องน้ำบ้านของพี่อุทิศ
แล้วยังเคยเดินเตะถังขยะไปทั่วตลาดและตามตรอกซอกซอยล้มระเนระนาดเละเทะไปหมดครับ
ช่วงสองเดือนที่ผ่านมาในเจ้เนี่ยสวมโซ่ตรวนสวมเองนะ
โซ่ตรวนที่ข้อเท้าทั้งสองข้างเดินตากฝนอยู่คนในหมู่บ้าน
ว่านักโทษแหกคุกมาครับคุณผู้ชมดูสิฮะ
ล่าสุดพี่อุทิศกับสามีไปแจ้งความแล้วกับตำรวจสภบางบัวทองนะครับ
เพราะว่ากลัวจะไม่ปลอดภัย ตำรวจตรวจสอบเพราะว่าในเจ้คนนี้เป็นชาวจังหวัดสิงห์บุรีครับ
มีประวัติต้องโทษในคดียาเสพติดมาแล้วหลายครั้ง คลุ้มคลั่ง
คลุ้มคลั่งเพราะอะไรเป็นผลข้างเคียงจากยาเสพติดที่เขาเสพติดต่อกันมาอย่างยาวนานครับ
จึงรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ภาพจากกล้องวงจรปิด
ส่งพนักงานสอบสวนเพื่อขออนุมัติหมายจับแล้วนำตัวมาดำเนินคดีครับ